มีงานเลี้ยงฉลองปีใหม่ที่นำมาสู่ความเศร้านะครับ
เป็นเครือญาติที่มาเลี้ยงฉลองปีใหม่ด้วยกัน

โดยผู้ที่ก่อเหตุนั้นอ้างว่า
ญาติห่างที่เป็นผู้จัดการสาขาแบงค์ที่กระบี่นั้น
มาดูถูกเกี่ยวกับเรื่องของความรวยความจน

คำอ้างจากนายธวัชชัยรักษกุลที่ก่อเหตุยิงนายชัยนรงค์ศรีสุพรรณเรศ

ขณะร่วมงานเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่บ้านญาติ

เหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ต่อเนื่องวันที่ หนึ่ง มกราคม

พบกองเลือดกองใหญ่กระจายอยู่ทั่วพื้นที่
บนโต๊ะพบแก้วเหล้าตั้งอยู่หนึ่งแก้ว

ระหว่างที่ครอบครัวนั่งสังสรรค์ดื่มกิน

ย้ายมาอยู่ที่กระบีก็ไปร่วมงานด้วย

แล้วกลับมาในงานอีกครั้งพร้อมปืนยาวหนึ่งกระบอก
จ่อยิงผู้ตายหนึ่งนัดเข้าทางแก้มซ้าย
ท่ามกลางญาติที่สังสรรค์กันอยู่ด้วยความสนุกสนาน
บัญญัติรักษกุลพ่อของผู้ก่อเหตุยอมรับ
ลูกชายเป็นคนใจร้อนมีเรื่องชกต่อยเป็นประจำ
แต่ไม่เคยถึงฆ่ากันแบบนี้

มีเอกสารการครอบครองถูกต้อง

แต่คืนเกิดเหตุได้ใส่กระสุนไว้หนึ่งนัด

เหยียดยามเรื่องฐานะจนนำมาสู่การก่อเหตุนั้น

เราโบ๊ะนายไปเลยว่าปืนนั้นปืนเรา แต่มันมาลักไปเราโดยไม่รู้เลย ซึ่งปืนกับปืนหนูยัดเรียบร้อยแล้วเนื้อนะไอ้ แบบไม่แต่
เพราะว่าลุงแรงเลยว่าลุงนี่ถ้าว่ากล้อง ติดพิษกฎหมายนี่ลุงไม่ทำ
คุณพ่อแล้วในจังหวะที่กินเมื่อคืนได้ทะเลาะอะไรกันมาก่อนไหม
ไม่นี่อันละ ไอ้เราไม่ได้แรงไม่ได้จุ้งจิ้งกันเลยเนี่ย

อันละต่างกุนต่างร่ำกันนี่

ไอ้เขากับเรานี่มันผิดกัน
เพราะครอบครัวเขาพี่น้องเขาคนแต่ดีก็มี
นะเราอย่าไปว่าเขายกบู้หรือ
ด้านนางก้อยภรรยาของนายตุ๊คนก่อเหตุ

ได้บอกกับเธอให้ดูแลตัวเองและลูก
ก่อนจะรีบสตาร์ทรถหลบหนีไปทันที
ส่วนผู้ตายไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว
รู้เพียงเป็นญาติห่างของสามีเท่านั้น
เช่นเดียวกับนายวิเชียนสนามชัย

ว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากอะไร

ภายในงานเลี้ยงนายชัยนรงค์ก็ยังยืนร้องเพลง
และในตู้ยังมาเต้นอยู่ด้วยกัน
แต่ยอมรับว่าในตู้เป็นคนอารมณ์ร้อน
แม้กระทั่งตนเองมีศักดิ์เป็นน้า
ก็ยังเคยมีเรื่องกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในที่หรือทางสาธารณะ

และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครอง
โดยผิดกฎหมายพร้อมคัดค้านประกันตัว
เนื่องจากญาติผู้ตายและชาวบ้านในพื้นที่
แจ้งว่าผู้ต้องหาเป็นคนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวอารมณ์ร้อน
เคยเอาปืนขู่ชาวบ้านหลายครั้ง
สร้างความหวัดกลัวแก่ชาวบ้าน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน